เป็นกลุ่มชายชะกันกลุ่มหนึ่ง
เขารุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่ง
เตะทั้งต่อยใช้ไม้เบสบอลฟาด
แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าเหมือนทวงเงิน
เหมือนกับเป็นแก๊งค้ายาเสพติด
ทวงเงินจากคนที่ถูกทำร้าย
แล้วเขาก็อ้างตัวว่าเขาเป็นแก๊งมันทุกเม็ด
ชื่อแก๊ง ใช่มันทุกเม็ด ชื่อแก๊งเหรอ
ในพื้นที่ร้อยเอ็ดไม่ใช่โฆษณาถั่วเธออะไร

ไม่ใช่แต่ตำรวจบอกว่าไอ้แก๊งมันทุกเม็ดที่ร้อยเอ็ด
ตำรวจเขากวาดล้างปราบปรามอะไรไปหมดแล้วนะ
ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้แก๊งนี้มันมันทุกเม็ดจริงหรือเปล่า
หรือมันอ้างชื่อของแก๊งเดิมที่ถูกกวาดล้างไปแล้วนึกออกไหม

ใช่หรือว่าเป็นแก๊งที่ยังเหลือตัวยังแบบกวาดล้างไม่หมด

ลองไปฟังเสียงดูคลิปแบบเต็มกันก่อน
โหได้ยินเสียงกระทืบเสียงแบบเตะ

เขาโพสต์เอาไว้เนี่ยมีไม้เบสบอลตีด้วยฟาดด้วย

ผู้ชายที่ถูกซ้อมก็ยกมือไหว้ร้องขอชีวิต

ค้นหาคำตอบเรื่องของการเบี้ยวเงิน
การค้ายาเสพติดที่ถูกโกงไป

ที่คาดว่าเป็นเครือข่ายค้ายา
แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายจากการเบี้ยวเงิน

ถูกต่อยถูกตีถูกเตะนอนจมกับพื้นเนี่ยค่ะ
แล้วก็หลังมีการเผยแพร่คลิปนี้ออกไปเนี่ย
เพจร้อยเอ็ดมันทุกเม็ดเขาลบไปแล้ว

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยตามเรื่องนี้ต่อนะคะ
ไปคุยกับพลตำรวจรีสมชายนุ่มโต
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ด
ท่านก็บอกว่าดูคลิปแล้วนะคะ
อันนี้มันท้าทายกฎหมายมากนะคะ
ก็คือพูดแบบในคลิปเลยก็รู้เลยเป็นแก๊งค้ายา
แล้วก็ทำร้ายกันเรื่องของการเบี้ยวเงินค่ายาเสพติด
แล้วคลิปที่ปล่อยมานี่ก็คือปล่อยกันเองด้วยนะ
ใช่ เนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องท้าทายกฎหมายจริง
พลตำรวจรีสมหมายสมชายนะคะขออภัยท่านก็เลยบอกว่า
ตอนนี้ส่งสายสืบลงพื้นที่ไปแล้ว
เพื่อตรวจดูว่าเนี่ยมันเป็นแก๊งค้ายาเดิม

ที่ชื่อว่าแก๊งมันทุกเม็ดในพื้นที่ร้อยเอ็ดจริงหรือเปล่า

นอกจากนี้เนี่ยก็แนะนำว่า
ให้คนที่ถูกทำร้ายในคลิปมาแจ้งความด้วย

ครับท่านจะฝากอะไรถึงคนที่ถูกทำร้ายไหมครับ

อยู่ในเขตพื้นที่ของตำรวจร้อยเอ็ดนะฮะ

แต่เหมือนที่คุณภาคภูมิเคยบอกดิฉันไง
ว่าถ้าเกิดแก๊งค้ายาเสพติดเขาถูกทำร้าย

ผมติดหนี้เขาเอายามาไม่มีเงินจ่าย

ว่าเรามาว่าเรามาคดีทำร้ายร่างกาย
แต่มันเป็นเรื่องของ ยาเสพติดค่ะ
ก็ต้องบอกว่าผมมาคดีทำร้ายร่างกายครับ

ส่วนไอ้พวกมันทุกเม็ดก็ต้องออกมา

มันเป็นคลิปเก่าครับผมถูกแอบอ้างครับ

นี่ไงคุณตำรวจคนที่ถูกทำร้ายแบบนี้มันมีหลายคลิป

มันก็เป็นแก๊งค้ายาเหมือนกันไง

เนี่ยทีนี้จากรายงานข่าวชุดสืบสวน

ก็บอกว่าคลิปนี้ค่ะเหมือนกับเป็นคลิปเก่าที่เอามาแชร์ใหม่
เข้าใจว่าอยากจะขู่เครือข่ายคนอื่นที่ยังอยู่ในขบวนการค้ายาเสพติดอยู่เนี่ย
ให้กลัว ว่าอย่าไปอมเงินอย่าทำแบบนี้นะถ้าทำเดี๋ยวจะโดนซ้อมอย่างนี้
แล้วเชื่อว่าน่าจะเป็นการแอบอ้างใช้ชื่อแก๊งมันทุกเม็ด
เพราะไอ้แก๊งมันทุกเม็ดเนี่ยถูกตำรวจกวาดล้างมาแล้วก่อนหน้านี้
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะหาตัวหนึ่งในอดีตแก๊งมันทุกเม็ดมาถามซิ
ว่าไอ้แก๊งมันทุกเม็ดเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่า
ถ้ายังมีอยู่ถ้ายังทำอะไรแบบนี้อยู่มันท้าทายกฎหมาย

ต่อให้แก๊งนี้ไม่อยู่มันก็มีแก๊งอื่นฮะ อืม